จำนวน สามร้อยสามสิบ ตันนะครับ ซึ่งไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็เดือนมกราตอนนั้นการส่งออกหน้ากากยังเป็นเรื่องปกติอยู่
กระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้เข้าไปดูแล
กระทรวงพาณิชย์เข้าไปดูแลหลังจากวันที่ห้าเดือนกุมภาแล้ว
ตั้งแต่มีมาตรการนี้มากรมค้าภายในก็ไม่เคยที่จะยอมให้ส่งออกหน้ากากชนิดนี้
เพราะมันเป็นหน้ากากที่พี่น้องเราจำเป็นต้องใช้
ผมเห็นแล้วว่ามันเสียหายและข้อมูลไม่ได้เป็นไปตามที่เขาพูด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามล่าหาหน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ
ว่าตกลงแล้วมันขาดแคลนจริงมีคนกักตุลมีคนแอบส่งออกไปขายต่างประเทศ
หรือว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะคะ
คุณผู้ชมคะเราไม่สามารถประเมินได้เลยนะคะว่าหลังจากนี้ต่อไป
ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า เนี่ยไปอีกนานแค่ไหนนะคะ
แล้วก็ถ้าว่ากันตรงไปตรงมาคือความกังวลนะตอนนี้
ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเริ่มถูกตั้งคำถามแล้วว่า
มีการกดตัวเลขเอาไว้ชะลอตัวเลขเอาไว้หรือว่าปิดบังตัวเลขเอาไว้หรือไม่
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีประสิทธิภาพนะคะ
แต่ว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่เริ่มการระบาดแล้วเนี่ย
เรา ระแวง นะคะเพราะว่าเรารับนักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างมากในช่วงแรกเริ่มนะคะ
แล้วเราก็เพิ่งจะมา ตื่นตัวกันเนี่ยคือหลังจากที่มีการระบาดไประยะหนึ่งแล้วเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยค่อนข้างห่วงกันว่าตัวเลขที่สะท้อนตอนนี้ของจริงหรือไม่

เอาล่ะตัวเลขระบาดจริงคนติดจริงเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าเราต้องมีของป้องกันของรักษาก็เลยเป็นที่มาให้ดราม่าหน้ากากอนามัยมันเกิดขึ้นได้ทุกวัน
แม้กระทั่งรัฐบาลหรือกระทรวงที่แทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องยังถูกทวงถามไปด้วยเลยนะคะว่าตกลงรัฐบาลสามารถจัดการเรื่องนี้ได้หรือไม่
ราม่าเรื่องล่าสุดระหว่างหน่วยงานราชการเนี่ยเรียกภาษาชาวบ้านนะคะหน่วยงานราชการจะเรียกอย่างไรแล้วแต่นะคะ
แต่ว่าเราก็ค่อนข้างตกใจกันเล็กน้อยเมื่อวานนี้นะคะที่จะมีการแจ้งความกันระหว่างสองกรม สองกระทรวงนะคะ สองพรรคการเมือง
กลายเป็นเรื่องนั้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ และเมื่อสักครู่นี้ต้นรายการที่คุณผู้ชมเห็นก็คืออธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ท่านก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลที่ออกมาจากทางกรมศุลกากร ก็สร้างความเสียหายตื่นตระหนกนะ
เรียนขมวดความแบบนี้ วันนี้เราจะคุยกับคนที่ก็คงจะตอบเราได้ว่า เอ๊ะท่านไปสั่งเขาเปล่าคะ เอ๊ะท่านท่านรู้สึกว่ามันจะต้องทำขนาดนี้หรือเปล่าคะ เอ๊ะตกลงทำไมคนที่ไลฟ์ขายหน้ากากทำไมดูแลแล้วดูโดนเบากว่ากรมศุลกากรพูดจังเลยคะ วันนี้นะคะท่านน่าจะตอบ ได้บางเรื่องแล้วก็ น่าจะได้หลายเรื่องอะนะคะ ในฐานะปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะ ท่านปลัดบุญยฤทธิ์กัลยา

ที่ท่านไปแจ้งความกับอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องการแจ้งความในฐานะบุคคลเหมือนกันบุคคลกล่าวหาบุคคลไม่ได้เป็นเรื่อง ของไม่ได้เป็นเรื่องของหน่วยงานใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องถือเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะครับในในกรณีที่ท่านแจ้งความถ้าท่านเห็นว่าท่านเสียหายนะครับอืมค่ะ ก็ท่านก็คงเป็นสิทธิส่วนตัวของท่านในการที่
บอกว่าจะไปแจ้งความเนี่ยได้มีถามปลัดถามรัฐมนตรีก่อนไหมคะ คือคือท่านไม่จำเป็นต้องถามผมนะเพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านเนี่ยคือผมก็ไม่ได้เป็นผู้ที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ให้ให้ท่านไปดำเนินการ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานนะก็ ก็ต้อง อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
เนื้อหาการแถลงเพราะฉะนั้นการไปแจ้งในฐานะนายกอไก่ต่อนายขอไข่เนี่ยน้ำหนักมันไม่ค่อยมีไหมคะ
คือมันแจ้งที่เนื้อหางานกระทรวงไงคะ
ครับมันเป็น สิทธิส่วนบุคคล

คือการแจ้งความดำเนินคดีอะไร
คือประชาชนทุกคนมีสิทธิตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นก็คือว่าอะไรก็ตามแต่ที่กฎหมาย
ให้สิทธิแก่ประชาชนในการดำเนินการ
เขาก็สามารถทำได้ในนามของปัจเจกบุคคล
แต่ถ้าเขาจะเลือกทำเป็นอย่างอื่นนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่า
เท่าที่ทราบก็คือว่าท่านทิบดีเมื่อเช้านี้ท่านให้ท่านให้ข่าวนะครับ

ก็คือว่า ท่านก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ท่านได้รับความเสียหาย
ดังนั้นก็คงจะเป็นเรื่องกระบวนการตามกฎหมายต่อไปว่า
ใครเป็นผู้ทำให้ท่านเสียหายก็คงจะต้องมีหน้าที่ตามกฎหมาย
ที่จะต้อง ว่ากันทางกระบวนการขั้นตอนต่อไปครับ
แล้วเนื้อหาที่กรมศุลกากรแถลงออกมาเป็นข่าวตอนแรก
ท่านประหลัดไม่รู้สึกว่าตัวประหลัดเสียหายบ้างเหรอคะ?
ทำไมผมจะต้องเสียหายนะฮะ
จริงแล้วก็คืออันนี้ก็คือว่าเพราะเขาอาจจะมีส่วนหนึ่ง
ที่จะกระทบต่อกรมการค้าภายในในการที่พูดถึงนะฮะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงกรมค้าภายในก็ท่านอธิบดีกรมค้าภายใน
ท่านก็อาจจะรู้สึกว่าอย่างนี้มันก็มีผลต่อท่าน
เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะไป รักษาสิทธิ์ของท่าน

คือวิธีคิดของคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการเนี่ยนะคะ
เวลามีตำแหน่งใน ในหน่วยงานราชการ
แล้วรู้สึกว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยทำงานแล้วกระทบต่อตัวเองเนี่ยนะคะ
วิธีปฏิบัติปกติเขาทำกันยังไงถ้าไม่ถึงแจ้งความอะค่ะ
ก็อันนี้ก็คงเป็นเป็นเรื่องที่มันก็มีการ
ขั้นตอนการปฏิบัติในหลาย ๆ แบบ
หลายแบบอาจจะมีการ ซักซ้อมกันว่า
ข้อมูลเป็นไงสอดคล้องกันไหม
ในลักษณะนี้ก็ทำได้หลายอย่างครับ

เพราะว่าท่านเป็นท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะคะว่า
เขายังไงกันเขาคุยกันก่อนไหม
เขาตกลงกันก่อนไหมไปแจ้งความเลยเหรอ
คือมันมีการคุยกันภายในไหมมีไลน์กรุ๊ปไหมคะท่าน
ไลน์กรุ๊ปก็มีอยู่แล้วแต่ว่าก็เราใช้เฉพาะเรื่องงาน

เพราะฉะนั้นต่อให้สิ่งที่กรมศุลกากรแถลงแล้ว
มันกระทบเนื้องานของกรมการค้าภายใน

ไปแจ้งความโคศกกรมศุลกากร

ก็คือว่าเรื่องนี้ท่านอธิบดีกรมค้าภายใน
ท่านเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกับส่วนตัวของท่าน
คือเป็นดุลพินิษฐ์ของท่านเป็นการพิจารณาของท่าน
ว่าเรื่องนี้กระทบกับท่านเป็นการส่วนตัว
ดังนั้นท่านจึงใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชน
ไปดำเนินการทางกฎหมายในฐานะส่วนตัวส่วนบุคคล

ซึ่งเป็นการพึงใช้สิทธิ์ของประชาชนทั่วไป
คือใครมาต่อว่าคุณจอมขวัญ

โดยไม่ต้อง ไปในนามของสถาบันหรือขององค์กรก็ได้
เพราะว่าถ้าเนื้อถูกต้องค่ะถ้าเนื้อหามาที่ตัวจอมขวัญถูก
แต่ว่าถ้าเนื้อหามาที่เช่นนะคะ ข่าวของไทยรัฐทีวี
ไม่แน่ใจว่าที่ฉันจะไปแจ้งความในฐานะจอมขวัญหรือเปล่านะคะ
อันนั้นก็ต้องมีการมอบหมายกันไป
ก็คือหน่วยงานก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะท่านประหลัดได้คุยกับรัฐมนตรีบ้างไหมคะ

เพราะว่าพอมันเกิดคือเอาอย่างนี้นะคะ
ถึงแม้ว่าจะไปในนามส่วนตัวแต่ว่าเนื้อหาที่มันมา
คนเข้าใจว่าเนื้อหามันมาจากการแถลงของกรมศูนย์
พอกรมศูนย์แถลงเนื้อนี้แล้วนะคะซึ่งเป็นงานเขานะคะ
แล้วอธิบดีรู้สึกว่ามันกระทบ ตัวบุคคลปัจเจกของท่านนะคะ
แล้วไปแจ้งความแบบนี้มันเท่ากับว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของส่วนตัวแล้วนะคะ
มันเท่ากับว่ามันกระทบระหว่างงานของกรม

ถ้าเป็นเรื่องที่ท่านอธิบดีท่านใช้ดุลพินิษฐ์ว่าเป็นเรื่องของกรม
ท่านก็ต้องไปแจ้งในนามของกรม
ในนี้ท่านก็ยังใช้ดุลพินิษฐ์ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
คือมันต้องอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรเจ้ากรมเอางั้นก็แล้วกัน

ก็อธิบดีใช้ดุลพินิษฐ์เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของกรม
แต่เป็นเรื่องส่วนตัวความเสียหายเกิดขึ้นกับท่าน
ท่านก็ว่าอย่างนั้นวันนั้นท่านก็ไปแจ้งในในฐานะส่วนตัว

หลังจากนี้ท่านประหลัดจะไปแจ้งด้วยไหมคะในฐานะส่วนตัว
ผมผมผมคงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของของท่านนะฮะท่านในฐานะส่วนตัว
ส่วนตัวท่านกับส่วนตัวผมก็คนละคนกัน
ท่านไม่รู้สึกว่าเนื้อหาของสุรกากรกระทบงานกระทรวงท่านเหรอคะ?

เรื่องนี้ก็คงต้องให้กรมค้าภายในเขาพิจารณาก่อน
ถ้าเขาพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามันกระทบกรมค้าภายในแน่นอนกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเป็นต้นในฐานะต้นสังกัดนะครับ

เพราะกรมค้าภายในเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์
แต่ตอนนี้อธิบดีกรมค้าภายในเขายังพิจารณาว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรมค้าภายใน

เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่มาถึงกระทรวงพาณิชย์หรอกครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่เนื้อหางานบ้างนะคะ
ถ้าการไปแจ้งความคราวนี้ของอธิบดีกรมการค้าภายใน
ไปแจ้งในฐานะตัวเองไม่ใช่ในฐานะอธิบดี
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหางานของกระทรวง
ดิฉันจะกลับเข้ามาที่เนื้อหางานของกระทรวงบ้าง

นะคะเมื่อวานนี้ชื่อท่านก็ขึ้นมาในข่าวค่อนข้างมาก

ตกลงแล้วที่ทางอธิบดีกรมการค้าภายใน

ตอนนี้ท่านทราบรายละเอียดหรือยังคะ
ในรายละเอียดเนี่ย
ผมไม่ได้ทราบทั้งหมดนะครับ
ก็เพียงแต่ทราบว่าท่านอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ย
ก็คือแจ้งความในลักษณะว่าผมไปหมิ่นประมาททำให้หน่วยงานของท่านเสียหาย
ในส่วนของเนื้อหาการให้ข้อมูลเมื่อวานนี้
เนี่ยนะคะเรียนถามท่านโฆษกก่อนเลยเอาอย่างนี้
ข้อมูลที่ออกมาเป็นข่าวตอนแรกยังไม่ยังไม่นับฉบับแก้นะคะ
ที่ออกมาเป็นข่าวตอนแรกที่ท่านโฆษกให้ข่าวเนี่ยนะคะตกลงแล้วมีอะไรผิดพลาดบ้างคะ
จริงที่ผมให้ข่าวไปเนี่ยก่อนอื่นต้องเรียนก่อนนะครับ
ว่าที่ให้ข่าวไปเนี่ยมันไม่มีประเด็นใดที่เราไป ให้ให้ให้ร้าย
หรือไปไปกล่าวหาทางกรมการค้าภายใน
ว่ากรมการค้าภายในเนี่ยออกใบอนุญาตสำหรับการส่งออกหน้ากากอนามัย
จำนวนเยอะแยะคือสามร้อยกว่าตันอะไรเนี่ย
เราไม่ได้เราไม่ได้พูดในลักษณะนั้นเลย
สิ่งที่เราให้ข้อมูลตอนที่มีการสัมภาษณ์เนี่ย
ซึ่งเราก็ให้สถิติไปในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งสถิติอันนั้นเนี่ยเป็นสถิติทั่วไปของกรมศุลกากร
เป็นสถิติส่งออกนะครับไม่ใช่สถิติ
ในเรื่องของการออกใบอนุญาตนะครับซึ่งพอเราให้ข้อมูลไปเอ่อ
หลังจากที่เราให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ามาตรวจพบภายหลังนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจพบภายหลังเนี่ยก็พบว่าไอ้ตัวสถิติอันนี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อน
เนื่องจากว่ามันมีสินค้าบางตัวนะครับซึ่งอยู่ในพิกัดนี้ด้วยมันถูกรวมเข้าไว้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการออกหนังสือแจ้งให้กับสื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่ง
นะครับถึงไอ้ตัวคลาดเคลื่อนตรงนี้
แต่ว่าจุดที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าในส่วนของการแถลงข่าวเนี่ย
ในทุกข้อความที่ผมแถลงนะครับซึ่งตรงนี้ผมได้ตรวจสอบ คำพูดอยู่แล้ว
แล้วก็มีการถอดเทปแล้วก็เอาเทปเนี่ยออกมาฟังแล้วเนี่ย
ไม่มีข้อความไหนเลยนะครับที่เราจะไปปลักปลำหรือไปสร้างประเด็นว่า
ทางกรมการค้าภายในเนี่ยได้ออกใบอนุญาตกับไอ้ตัว หน้ากากอนามัยที่ส่งออก
จำนวนที่ผมบอกไปข้างต้นนี้
ค่ะโฆษกค่ะที่ฉันให้เราทวนความเข้าใจจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ
เรียนเอาในเนื้อหาการแถลงของท่านก่อนที่จะมีเอกสารออกมาแก้ไขข้อมูลครั้งแรก
ตอนที่ท่านให้ข่าวกับนักข่าวเนี่ยนะคะเท่ากับว่าภาพรวมการนี่อ่านตามข่าวเลยนะคะก็คือภาพรวม
การส่งออกหน้ากากอนามัยเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันนะคะ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า
อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบตัน รวม สอง เดือนเนี่ยสามร้อยสามสิบ ตัน คิดเป็นเงินเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
เรียนสรุปถูกไหมคะ ครับครับครับใช่ครับ ค่ะซึ่งเรียนถามท่านแบบนี้นะคะ
คือใจความอันนี้คือใจความสำคัญที่มันถูกเอาไปเป็นประเด็นข่าว
แล้วก็มีมีการออกมาแก้ด้วยเอกสารทีหลังคำถามคือว่าเวลาเราพูดถึง
มกราคมหกสาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน และกุมภาพันธ์หกสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ ตันเนี่ยสองเดือนนี้
เท่ากับเดือนเต็มของทั้งสองเดือนถูกไหมคะมกราก็คือสิ้นสุดที่วันสุดท้ายของมกรา
กุมภาคือสิ้นสุดวันสุดท้ายของกุมภา ณณณครั้งแรกที่ได้ให้ข้อมูลไปนะครับ ค่ะ
ถูกต้องใช่ไหมคะ ค่ะ ครับครับใช่ครับ
โฆษกคะอย่างนี้นะคะคือเรียนถามเป็นความรู้
เพราะว่าเห็นคนก็ตั้งคำถามเรื่องนี้ว่าตกลงเวลาที่เราพูดถึงหน้ากากอนามัย
แล้วเป็นจำนวนส่งออกเวลา เวลานับนับเป็นชิ้นหรือนับเป็นนับเป็นน้ำหนักคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับภายใต้สถิติของกรมศุลกากรเนี่ยนะครับ
ในพิกัดอันนี้เนี่ยจริงแล้วมันเป็นพิกัดที่ว่าด้วยของที่หลากหลายชนิดมาก
สินค้าบางอย่างเนี่ยก็นับเป็นชิ้นสินค้าบางอย่างนับเป็นกล่องเป็นหีบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการนับทางสถิติของทางศุลกากรเนี่ย

เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะ รวมหน่วย ที่เหมือนกันได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในหลักสถิติเองในพิกัดนี้จึงนับหน่วยเป็นกิโลกรัม
ซึ่งก็นับแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมคะ

ฉันเห็นตารางที่เขาแชร์กันว่าเป็นตารางของกรมศุลกากรนะคะ
แต่ว่าที่หากันเจอเนี่ยก็คือหาเจอของเดือนมกราคมนะคะ
ซึ่งการแยกเรียนเทียบเคียงแบบนี้นะคะ
คือตารางที่หาเจอของกรมศุลกากรมันเป็นมกราคม
แล้วที่ฉันเทียบเอกสารตัวที่ออกมาแก้ด้วยเนี่ยนะคะ
คือเอกสารตัวที่ออกมาแก้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้พูดถึงกุมภาพันธ์ทั้งทั้งเดือน
เหมือนที่ท่านโฆษกบอกดิฉันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทีนี้ตารางที่ออกมาของกรมศุลกากรเนี่ย
ก็คือหน้ากากอนามัยที่ใช้ในการผ่าตัดทางการแพทย์ฉันแปลแบบนี้
ทีนี้ในเอกสารตัวแก้ของกรมศุลกากรเนี่ย
พยายามจะจะอธิบายว่า มันมันมีของอีกหลายอย่าง

แล้วมันมีบรรทัศน์ที่มันพูดถึงหน้ากากในลักษณะอื่นอีกของกรมศุลกากร
ดิฉันกำลังจะถามว่าตกลงแล้วตารางที่อยู่ในการชี้แจงของกรมศุลกากร
กับเอกสารที่ออกมาแก้ในรอบที่สองเมื่อวานนี้เนี่ย
ข้อมูลตรงกันไหมคะว่าตกลงแล้วเวลาเราพูดถึงหน้ากากอนามัย
มันคือหน้ากากอนามัยของตัวมันเอง
หรือมันคือหน้ากากอนามัยและอื่นในบรรทัศน์เดียวกันแบบที่เอกสารแก้ออกมาคะ
ครับคือในส่วนของพิกัดหกสิบสามศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับ
มันจะมีทั้งหน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากที่ใช้ในการผ่าตัด
มันอยู่ใน หกสามศูนย์เจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วมันจะอยู่ในพิกัด หกสามศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์จุดเก้าศูนย์ ด้วยนะครับ
ซึ่ง หกสามศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์จุดเก้าศูนย์ นั้นมันจะมีในเรื่องของอื่นๆนะครับ
มันจะอยู่ในพิกัดหัวข้ออื่นๆซึ่งหัวข้ออื่นๆเนี่ยมันไม่ใช่แต่เฉพาะในเรื่องของหน้ากากอนามัยเท่านั้น นะครับค่ะอืม
แต่มันรวมถึงของอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นเรียนจะถามท่านแบบนี้นะคะ
ตัวเลขครับตัวเลขที่ที่เราได้มาเนี่ยที่แถลงในตอนแรกเนี่ยมันจึงรวมสินค้าตัวอื่นเข้าไปด้วย

ว่าสินค้าที่มีการส่งออกนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในมาตรการควบคุมเนี่ย
มันมีจำนวนเท่าไหร่แน่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องดูทั้งจะว่าไป
ก็คือดูทั้ง สี่สิบ ด้วย จะต้องดูทั้ง เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ ด้วย ซึ่ง เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ เนี่ย
มันต้องมาดูในลายใบขนเลยเนื่องจากว่าสินค้า เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ เนี่ย
คือชั้นแรกคือที่ท่านโฆษกแถลงนะคะเป็นข่าว
ชั้นที่สองก็คือการออกเอกสารมาเพื่อแก้การแถลงข่าวนะคะ
ซึ่งหาเจอเฉพาะมกราคมเรียนถามตัวแรกกลับไปอันแรกเลยนะคะ
ตกลงแล้วเนี่ย ท่านโฆษกยืนยันว่าท่านใช้คำถูกใช่ไหมคะ
ในการแถลงข่าวคือภาพรวมการส่งออกหน้ากากอนามัย มกราคมหกคือ
เอ่อ ไม่ถูกต้องครับมันจึงมีตัวมันจึงมีการเอ่อเอกสารที่แจกให้กับสื่อในครั้งที่สองนะครับ
ก็คือในครั้งแรกเราแถลงว่าทั้งเดือนมกราและกุมภามีทั้งหมดสามร้อยสามสิบตัน
แต่ว่าหลังจากที่แถลงเสร็จเนี่ยเราพบว่าสถิติการส่งออกเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมันมีสินค้าตัวอื่นบนอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ เราจึงมีการแถลงออกมาว่าข้อมูลมีความคลาดเคลื่อน
รวมทั้งในส่วนของระยะเวลาด้วยแล้วก็ในส่วนของการนับรวมสินค้าที่นับเป็นสถิติด้วย
เรียนขอเรื่องสุดท้ายค่ะท่านโฆษกค่ะ
คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะการแถลงของท่านในครั้งแรกเนี่ย
ยังยืนยันว่าตัวเลขที่แถลงถึงแม้ว่าเป็นตัวเลขที่มีความคาดเคลื่อนนะคะ
แต่ยังเป็นตัวเลขที่เต็มเดือนมกราคมหกสามและเต็มเดือนกุมภาพันธ์หกสามถูกต้องไหมคะ
เต็มเดือนมกราคมหกสามครับแต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่เต็มเดือนครับ
ถึงวันแค่วันที่สี่กุมภาพันธ์เท่านั้น อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ตัวเลขที่จัดเก็บเนี่ยถึงแค่สี่กุมภาก็คือเป็นตัวเลขก่อนที่จะมีมาตรการในเรื่องของการควบคุมหน้ากากอนามัยออกมา
แต่ว่าผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมได้ไหมครับ
เชิญเชิญค่ะ ขอ ขอขอกระชับนิดนึงค่ะท่านเชิญค่ะครับแต่ ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยตอนที่มีการสัมภาษณ์เนี่ยก็ได้ถามเหมือนกันว่า
ปริมาณข้อมูลของตัวเลขเนี่ยที่ทางสื่ออยากจะรู้เนี่ยก็คือในช่วงที่มีมาตรการควบคุมการส่งออกหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ทางผมเองเนี่ยผมผมก็ตอบทางสื่อณขณะนั้นนะครับ
เราไม่มีข้อมูลตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่ามีการส่งออกเท่าไหร่
แต่ว่าเราก็บอกว่า
ก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่าเนื่องจากว่าเมื่อมีมาตรการควบคุมการส่งออกแล้วนะครับ ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยมันก็น่าจะมีจำนวนที่ไม่มากนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการควบคุม ค่ะค่ะ เอ๊ะท่านท่านโฆษกเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามท่านในในรอบแรกของการสัมภาษณ์เนี่ยคือท่านบอกว่าตัวเลขที่ออกมาคือเต็มเดือนมกราคม

เราตรวจพบว่าข้อมูลเนี่ย

เราก็จึงแจ้งนะครับ
ไปในหนังสือที่

ข้อมูลหนึ่งก็คือมันไม่เต็มเดือน

แล้วสองเนี่ยก็คือมันรวม

อ่างั้นท่านยืนยันตามนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราจบการสนทนาตอนนี้คือเท่ากับว่า

ยืนยันตัวเลขที่ถูกต้องให้ยึดเอาตาม
เอกสารที่ออกมาแก้ของกรมศุลกากร

ในรอบที่สองเนี่ยเราไม่ได้บอกตัวเลข
ว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับ ค่ะ

คือยังไงหน้ากากอนามัยไม่พอ

จริงแล้วเนี่ยมันต้องย้อนกลับไป

เรายังไม่เข้าใจกันมันก็จะมาไม่ถูกนะครับ

ทั้งประเทศมีอยู่ประมาณ สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือน

ความต้องการใช้ในประเทศอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านชิ้นต่อเดือน

กากอนามัยก็คือใช้ในสถานพยาบาล

วันนั้นเนี่ยคือความต้องการประมาณ สามสิบ ล้านชิ้นต่อเดือน

ส่วนที่เหลือก็ส่งออกบ้างนิดหน่อย

ทีนี้ถ้ากำลังการผลิต สามสิบหก ล้านชิ้น

วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนชิ้น
นะฮะคิดคร่าวๆ

นะ ทีนี้ถ้าเราดูที่ตัวสินค้าหน้ากากอนามัย
เนี่ยมันไม่เหมือนสบู่หรือยาสีฟัน

ห้าคนทั้งบ้านนะแต่หน้ากากอนามัย
เป็นสินค้าที่ใช้ หนึ่ง คน หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง วัน

ล้านชิ้นแล้วใช้ได้อีก สี่ห้า เดือน

จริงท่านพูดไปหลายหนแล้ว
นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ที่ไปออกราย

คือเราเอาโรงงานมาทั้งหมดเนี่ย

เขาก็บอกว่าด้วยวัตถุดิบที่เขามีอยู่
เนี่ยณเวลานั้นเนี่ยเขาสามารถ

ประมาณ สองร้อย ล้านชิ้น นี่คือ วั
ถุดิบที่เขามีอยู่แล้วก็สามารถ
จะผลิตออกมาได้อีก สองร้อย ล้านชิ้นนะฮะภายในเวลา

ล้านชิ้นทีนี้ก็ ผมไม่ทราบว่าในส

ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าแล้ว แล้วถ้านับจากวันที่

ไม่ได้แล้วเนี่ยในช่วงเดือนกุม
ภาพันธ์นะคะเท่ากับว่าตอนนั้น
เนี่ยคือผลิตจนวัตถุ
จะหมดแล้วก็เลยขาดแคลนหรือ

ชิ้นเราหารออกมาได้วันละล้านสองแสนชิ้น
เพราะฉะนั้นล้านสองแสนชิ้นนี่ก็คือ
สำหรับคนหนึ่งล้านสองแสนคนที่
ใช้วันละหนึ่งชิ้นนะฮะก็คือ
หนึ่งล้านสองแสนคนต่อหนึ่งคน

ที่เรามีกำลังการผลิตอยู่ตรงนี้เพียงพอ
สำหรับคนหนึ่งล้านสองแสนคนต่อวัน
เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น

ทีเนี่ยมันในขณะที่เรา

สำหรับบุคลากรทางการแพทย์สถาน

เพราะว่าเรายังมีเหลือส่งออกณเวลานั้น

สักครู่นี้นั้นตรงนี้มันก็ยังเพียง
พอรับได้ แต่สิ่งที่มันปรากฏก็คือว่ากลายเป็น
ว่าประชาชนเนี่ยก็มี

มาใช้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มัน
ทำให้กำลังเขาเรียกว่าอะไรคือความ

ชาชนเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมามากเกิน

ว่าถ้าถ้าประชาชนในประเทศ
ไทยทุกคนต้องการใส่หน้ากากอนามัย
เนี่ยคือกำลังการผลิตมันมันไม่

ที่บอกว่า สองร้อย ล้านชิ้นที่ว่านี้เนี่ยตอนนี้ว่า

เหลือครับยังเหลือผลิตอยู่แต่ว่าในอีก
สักระยะหนึ่งเนี่ยสถานการณ์ว่า

ท่านก็สั่งการให้ผมเนี่ย
ชาการทูตพาณิชย์ทั่วโลกนะให้สรร
หาแหล่งวัตถุดิบ
หม่ๆนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติว่า

กลางเนี่ยมันคือฟิลเตอร์ซึ่งเป็นใย
สังเคราะห์อีกประเภทหนึ่งไอ้ตัวหน้าหลัง

ไส้กลางเพราะว่าไอ้ตัวหน้าหลัง

นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตอนนี้เราก็ให้ทุ
พาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยหาแหล่งนำ
เข้าใหม่ซึ่งเราก็ไปพบว่ามัน

เยอะมาก สเปนก็ผลิตบรา

ไม่ใช่แหล่งที่ ซัพพลายวัตถุดิบตรงนี้
มาให้เขาเขาก็ใช้ของจีนของไต้หวัน

เวียดนามซึ่งอยู่ใกล้เราเนี่ยเขาก็ยังไม่

ต่างๆปัจจัยอื่นๆครับ ค่ะคือ

คำถามคือว่าตอนเรียน

คำถามคือว่าถ้ามันจะขาดแคลนมันไม่ควรจะขาดแคลนคนที่ต้องใช้ก่อนในด่านแรก
คือคนชุดแรกที่ควรจะได้คือคนด่านหน้าหมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์
และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าอาจจะเป็นตมหรือด่านต่างก็แล้ว

เพราะว่าตอนแรกคือวิธีการจัดสรรของเรา

แต่ว่าในช่วงแรกอาจจะมีความคลุกคลักในเรื่องการบริหารจัดการบ้าง
แต่ว่าเรากำหนดไว้ชัดเจนว่าหนึ่งล้านสองแสนชิ้นเนี่ย
เราจะจัดแบ่งโดยให้ บุคลากรทางการแพทย์และสถานพยาบาลก่อน เจ็ดแสน
ส่วนที่เหลืออีกห้าแสนเนี่ยจึงมาให้ประชาชนนะฮะ
ในตอนแรกเนี่ยคือการบริหารจัดการอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
เพราะเราอาจจะดึงคนในภาคส่วนหลายเข้ามาไม่ครบถ้วน

จะถูกจัดการโดยศูนย์บริหารจัดการหน้ากากอนามัย
ซึ่งประกอบด้วย คนในวงการแพทย์มาหมดเลย
วงการแพทย์ไม่สามารถซื้อจากอีกห้าแสน
โดยตรงจากผู้ขายที่เขาเคยซื้อเคยขายกันมาก่อนได้หรือคะ

ไม่ได้ครับอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดมาก

คือกรมค้าภายในบริหารตัวเลขเท่านั้นนะครับ
บริหารตัวเลขคือของไม่ได้มาที่กรมค้าภายใน

แต่ว่าโรงงานคือเราจัดสรรว่า
บุคลากรทางการแพทย์ก็จะมีสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
มีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
มีเครือข่ายเขาเรียกว่าศูนย์แพทย์ที่อยู่ตามมหาลัย

เนี่ยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มโรงพยาบาลทั้งหมดจะมาอยู่ที่นี่
แม้กระทั่งที่เมื่อไม่กี่วันนี้ที่มีข่าวออกไป
มีกลุ่มแพทย์โรงพยาบาลรามา
ออกมาบอกว่าโรงพยาบาลรามาไม่ได้
ไม่ได้มีการจัดสรรเลย

ท่านผอโรงพยาบาลรามานะครับท่านนายแพทย์สุรศักดิ์
ท่านก็อยู่ในคณะบริหารจัดการด้วย

ดิฉันสุดท้ายค่ะที่ฉันถามรัฐมนตรีจุลินเอาไว้
คือคำถามคือว่าทำไมการบริหารจัดการตัวเลข
การจะเอาออก การจะขนย้าย

ทหารผมคิดว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่

เป็นเรื่องที่ทางทหารเขาขออาสา

ไม่ได้มีการควบไม่ได้เกี่ยวกับการควบคุมการขนย้ายอะไรเลยนะครับ

ที่เขามาช่วยก็คือช่วยในเรื่องของการคัดแยกสินค้าอะไรบ้าง

ทางกระทรวงขอทหารให้เข้ามาช่วยคะ
เท่าที่ผมทราบก็คือเขาอาสาเข้ามาเขาอาสาเข้ามา
ผมเข้าใจว่าอาจจะมีความรู้จักสนิทสนมกัน
อะไรกับผู้บริหารอะไรแบบลักษณะนี้ครับ

สนิทสนมกับผู้บริหารระดับไหนของกระทรวงคะ?
ก็อาจจะเป็นอธิบดีหรืออะไรเนี่ย

เขาก็บอกว่าเอองั้นถ้าอย่างนี้มาช่วยกันแล้วกัน
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการค่ะท่าน

อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐวันนี้สวัสดีค่ะ